ส่วนอีกเหตุหนึ่งนะครับเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดเช่นเดียวกันเกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ก็เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้ด้วยนะครับ
ดาบตำรวจดวนปืนเดือดปะทะกวนยานรกคนร้ายไหวตัวยิงสู้บาดเจ็บสาหัสทั้งคู่นะครับ
ไปดูนาทีในการควบคุมผู้ต้องหากันเลยนะครับ
ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
ควบคุมตัวนายวัชระสิบหมื่นเปลี่ยนหรือว่าไข่ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
ซึ่งถูกยิงบริเวณสะโพกนำส่งแพทย์พร้อมอายัดตัวเพื่อดำเนินคดี
เรื่องต้นนั้นปฏิเสธไม่รู้เห็นใดครับ
ก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกภูศิษฐหนูหลายรองสารวัตรสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับได้นำกำลังล่อซื้อยาบ้า
จุดแรกนัดส่งยาสามมัดจำนวน หกพัน เมตร
ที่ปั๊มปตทแยกถนนเลี่ยงเมืองสามสี่
จากนั้นคนร้ายนัดเปลี่ยนจุดส่งยาบ้าที่ใหม่หน้าศูนย์ศิลปาชีพอำเภอบางปะอิน
เมื่อถึงเวลานัดหมายคนร้ายเป็นชายวัยรุ่น

จังหวะส่งมอบยานั้นแล้วก็จะรับเงิน
ตำรวจก็เลยแสดงตัวเข้าจับนะครับ
ซึ่งคนร้ายก็ไหวตัวทันชักปืนยิงห้านัด

กระสุนนั้นพุ่งถูกช่องท้องดาบตำรวจพงนัชชัย

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครสิทธิยานะครับ
ส่วนคนร้ายที่ก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป

กระสุนนั้นถูกสะโพกของนายวัชระสิบหมื่นเปลี่ยน

จนเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวไว้ได้ครับ

แล้วก็จักรยานยนต์ที่เหลือก็หลบหนีไปทางจังหวัดพระนครสิทธิยา

ตำรวจก็ได้สกัดจับแต่ยังไร้วี่แววครับ
ด้านของพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรพระนครสิทธิยา

พร้อมกับกำชับให้ระมัดระวังตัว
เนื่องจากคนร้ายนั้นมีอาวุธครับ
ด้านของอาการของดาบตำรวจพงนัชชัย

ได้ทำการผ่าตัดและอาการนั้นพ้นขีดอันตรายแล้วครับ